มาดูอีกข่าวก็คือหาในโลกโซเชียลเฟี้ยวฟ้าวค่ะคุณผู้ชม
โดนนะคะสาวท่านหนึ่งเนี่ยค่ะจากออสเตรเลียเขาคือไปฟ้องเพจด้วยแหละค่ะ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้ว่าติดต่อแม่ของฟอ
ฟอก็คือเฟียวฟาวนี่แหละค่ะนัดดูหมอ
แต่ปรากฏว่าทำไม หนึ่งพัน บาทไม่ยอมดูไม่ตรงเวลา
แล้วก็คือแบบว่า ทะเลาะกันเลื่อนไปเลื่อนมา เลื่อนกัน
เมื่อวานนี้ค่ะคุณเฟี้ยวฟ้าวก็เลยไลฟ์สดนะคะ
ลง ยูทูป ไปเลยนะคะแล้วก็ชี้แจงว่าแม่เขาเนี่ย
ปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่ ไม่ได้มีเจตนาโกงด้วย อ่า
เพราะว่าเงินเนี่ยที่จะเอามาคือไปปฏิบัติธรรมสร้างวัดสร้างโบสถ์กันต่อ

ไปฟังทั้งหมดจากคุณเฟี้ยวฟ้าวเลยค่ะ
ปัจจัยของการดูดวงก็ไปสร้างพระไม่ได้เอามาใช้
เพราะฉะนั้นจะดูหรือไม่ดูก็แล้วแต่จิตศรัทธาของคนนั้นๆ
แม่อิมไม่ได้เป็นอาชีพดูดวง
แม่อิมก็ได้บอกไปแล้วว่าขอเลื่อนคิวดูดวงตอนค่ำ
แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ยอม
และอีกหลาย ๆ คนที่จะมาดูดวงก็ต้องใจเย็นๆ
อิมเลยได้ทำการให้ผู้จัดการอิมติดต่อผู้หญิงคนนั้นที่อยู่เมืองนอก
ว่าจะคืนเงินให้เขาก็ไม่ตอบกลับ